ลักษณะของเกลือสินเธาว์ที่ปรากฏในพื้นที่ภาคอีสานจะพบว่ามีลักษณะของเกลือที่แห้งเกรอะเป็นคราบบนผิวหน้าดินตามท้องนาเรียกว่าดินเอียดหรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าดินขี้กระทา
เป็นลักษณะของดินเข็มที่มีสาเกลือหรือละอองเกลือ
จะปรากฏให้เห็นเริ่มต้นเป็นสีขาวบ้างสีออกเทาขาวบ้าง
อยู่ที่ความเข้มข้นของเกลือในพื้นที่บริเวณนั้น
แล้วชาวบ้านจึงจะลงมือขูดดินเอียดเพื่อนำมาหุงเกลือ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน